สภารัฐสภาที่ที่เคารพกับผมนายกิติวศินนท์
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ต้อง ขออนุญาต กล่าวถึงที่ท่าน จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ที่ท่านเป็นคนมีเหตุมีผล
จะขอให้การอภิปรายจำกัดอยู่ที่ตัวบุคคล
แล้วก็พูดถึงว่านโยบายนั้นผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
แต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่า หลายคนหลายที่ผมได้พูดคุยด้วยเนี่ย
ก็เสียดาย ที่บุคคลที่ทาง พรรคเพื่อไทยได้เสนอชื่อ ขึ้นมาเป็น
ให้ได้การรับรองเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้มีโอกาสมา แถลง แสดงวิสัยทัศน์
หรือว่ามาตอบคำถามโดยตรง
ฉะนั้นมันก็คงจะเลี่ยงไม่ได้
และที่ท่านอ้างว่านโยบายท่านผ่าน การเลือกตั้งมาแล้วเนี่ย
ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาพผู้แทนรัศดร
และท่านก็ต้องการเสียงสนับสนุนจากอีกสิบพรรคการเมืองที่ประกาศไปเมื่อวานนี้
ฉะนั้นก็เข้าใจว่าเรื่องนโยบายเนี่ย
แน่นอนถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะถามผู้ได้รับการเสนอชื่อ
แต่เมื่อผู้ได้รับการเสนอชื่อไม่ได้อยู่ในที่นี้และไม่ได้รับการเปิดโอกาสให้มาชี้แจง
ผมก็คงจะต้อง เรียนถามซึ่งผ่านท่านประธานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งในที่นี้ก็อาจจะต้องเป็น พักเพื่อไทย
ในการพิจารณาให้คำชี้แจงให้ให้ความกระจ่าง
แต่ผมมีข้อที่อยากจะขอความกระจ่างอยู่สองข้อนะครับที่จริง
ท่านประธานครับก็ถ้าได้ยินจากปากของท่าน ผู้ได้รับการเสนอชื่อก็จะดี
หรือการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
อันนี้ก็โดยบังเอิญนะครับสอดคล้องกับที่ ท่านพลเอกสมเจต
ท่านได้กล่าวไปถึงเรื่องการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ท่านพูดถึงกลไกต่างๆที่
ที่ มีไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้
คือเท่าที่ฟังเนี่ย มันยังไม่มีความชัดเจน
จากพรรคและพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาล
การป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
ขึ้นมาเป็น เป็นนโยบายหลัก
การแก้รัฐมนูลเนี่ย ก็ไม่พูดชัดว่าจะแก้อย่างไร

แน่นอน รัฐธรรมนูญอย่างที่ท่านพลเอกสมเจต
ได้กล่าวถึงขอขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหาย
ก็มีมีบทบรรยัติมากมายที่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เช่น นอกเหนือจากที่ที่ท่านได้กล่าวไปแล้ว
ก็มีหมวดเก้าการขัดแย้งแห่งผลประโยชน์เป็นต้นนะครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ เนี่ย

ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นมาเพื่อประกอบ
แล้วก็ เสริมมาตรการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ
ถ้า มีการ แก้เข้ามา
ก็ผมก็ขอ จะจะสงสัยเหมือนกันเพราะ
เพราะ ท่านท่านพลเอกสมเกียรติได้พูดถึงไอ้เรื่องเรื่องอายุความเนี่ย

ก็ปรากฏว่าอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของปปชนะครับ
ซึ่งเป็นการยกร่างตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในมาตราเจ็ดนะครับ
กำหนดว่าในการดำเนินคดีอาญา
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีใน
ไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาของศาล
มิให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนี
รวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ
และถ้าจำเลยหลบหนีในระหว่างการต้องคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้ลงโทษก็มีให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลอาญามาตรา เก้าสิบแปด มา มา มาใช้บังคับ
มาตรา เก้าสิบแปด ก็คือกำหนดเวลา ให้เป็นอันล่วงเลย
การลงโทษผู้นั้น ซึ่งจะมีช่วงเวลา ห้าถึงยี่สิบ ปี
อันนี้ก็สอดคล้องกับหลักการระหว่างประเทศนะครับ
โดยเฉพาะ สนธิสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้าน การทุจริตประพฤติมิชอบ
ซึ่งก็มีความพยายามอย่างมากที่จะให้บทบัญญัตินี้อยู่ในกฎหมายไทย
แล้วก็สำเร็จแล้ว แล้วก็หวังว่าจะไม่หลุดหายไป
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะขอความกระจ่าง
และอาจจะต้องขอการพิจารณาของทางพรรคเพื่อไทยช่วย ชี้แจง
ประเด็นที่สองก็คือการขอความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินนโยบายประชานิยม
คือมีหลายเรื่องนะครับ
ผมไม่ไม่ไม่ไม่ย้อนไปถึงตอนตอนหาเสียงนะครับ
เพราะก็มีหลายพรรคที่ที่เสนอแนว ลักษณะนั้นนะครับ
ทางฝ่ายวิชาการก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควร
แต่ที่พูดกันมากที่สุดก็คือนโยบายดิจิทัล
ซึ่งเมื่อวานนี้ผมจำได้ว่าท่าน ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านก็กล่าวถึงแบบสั้นๆ
คือ ดั้งเดิมเนี่ยเป็นการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทให้ทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป
ซึ่งก็มีการการคำนวณก็กว่า ห้าแสนล้านบาท
นโยบายประชานิยมเหล่านี้เนี่ย เป็นที่ทราบดี ว่าสร้างปัญหาใน หลายๆประเทศ
แม้แต่ประเทศตะวันตกหรือประเทศที่พัฒนาแล้ว

ประเทศในลาตินอเมริกาก็ยังมีปัญหากันอยู่
แล้วก็เป็นปัญหาที่เลื้อหลัง
ก็สำหรับของเรานั้นเนี่ยก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทาง วงการเงิน
ทาง ด้านเศรษฐศาสตร์มหาภาคออกมาย้ำเตือนว่า
เราอาจจะไม่ต้องการนโยบายเหล่านั้น
เราผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า มาและกำลังฟื้นตัว
ก็คือ เอาเงินอัดเข้าไปแต่เป็นการช่วยตามจุดที่เห็นว่ายังมีความต้องการอยู่
ซึ่งการทำลักษณะนั้นเนี่ย ทำการลักษณะที่ ไม่ไม่เป็นการเจาะจงเนี่ย
มันอาจจะสร้างปัญหาทั้งในแง่ของความมั่นคง
ก็วินัยทางด้านการคลังและการเงิน

ก็ อาจจะมีปัญหาอื่นตามมา

ซึ่งถ้าเกิดทำเช่นนั้นเนี่ยจะมีมาตรการอะไรที่จะป้องกัน
ก็ผมได้รับ คำบอกเล่าเบื้องต้นนะครับ
ว่าสิ่งที่ท่านจะสร้างขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบการเงินการคลังปกติ
ที่ที่สร้างขึ้นมาเหมือนเหมือน กรณีที่ที่ใช้ใช้
ไม่มีตัวตนไม่มี เงินสำรองมารองรับ
หรือใช้เวียนอยู่ในระบบเฉย คนไทยเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่
เงินหมื่นเนี่ยก็พร้อมที่จะแลกเงินสด
เงินหมื่นแปดพันได้แปดพันก็เอา
เพราะเขามีเจตนาที่ไปใช้ที่ไม่ได้อยู่ในในระบบของสิ่งที่นโยบายอาจจะจะหวังไว้นะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ฝาก เรียนผ่านผ่านท่านประธานไปยังพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลว่า
อาจจะลองพิจารณานะครับปรับ ไอ้การที่จะอัดฉีดเงินเนี่ยให้เป็นเป็นกลุ่มกลุ่มเฉพาะ
เจาะจงมากขึ้นคือด้านสังคมก็คือกลุ่มด้อยโอกาสทั้งหลายนะครับ
ส่วนทางด้านเศรษฐกิจนั้นก็แน่นอนก็มีกลุ่มที่ต้องการการพลิกฟื้นหลังจากวิกฤตโควิด
ซึ่งต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐมากนะครับ
ก็สิ่งสิ่งเหล่านี้ก็ผมก็มีสองประเด็นหลักๆที่ผมอยากจะฟัง จากทางพรรคเพื่อไทยครับท่านประธาน
ว่าเรื่องหนึ่งก็คือความชัดเจนในเรื่องนโยบายการต่อต้านทุจริต
แล้วก็ขอความชัดเจนเรื่องที่สองก็คือนโยบาย ประชานิยม
โดยเฉพาะนโยบายแจกเงินดิจิทัล

ครับขอบคุณคุณกิติ โอชินนท์ครับ